หลายคนก็โอ้โหใจตุ้มต่อมอยู่นะฮะ
ค่าน้ำมันอีกนะค่าใช้จ่ายอีกต่างนานาเนี่ย
ภาคธุรกิจก็ต้องประสบปัญหาเหมือนกัน
ภาคประชาชนก็ประสบปัญหาหนักเหมือนกัน
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์เรื่องนี้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ

แล้วพรุ่งนี้ราชการก็ประกาศให้เป็นวันหยุดราชการต่ออีกหนึ่งวัน
เอกชนจะร่วมหยุดด้วยหรือไม่ก็แล้วแต่เอกชน
แต่ว่าถ้าหยุดด้วยก็เท่ากับว่าหยุดติดต่อกันสี่วันลองวิกเอ็น
มีข่าวสองข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องพลังงานเรื่องน้ำมัน

ค่าไฟที่เคยนำร่องมาก่อนว่าเขาจะขึ้นค่า เอฟ ที แล้วทำให้ค่าไฟแพงขึ้นเนี่ย
สุดท้ายขึ้นมาก็หนีไม่พ้นครับ คนไทยอ่วม ค่าไฟงวดใหม่พุ่ง
เพิ่มขึ้นหน่วยละสี่บาทเจ็ดสิบสองสตังค์ คือขึ้น เจ็ดสิบสองสตังค์ต่อหน่วย
ของเดิมเนี่ยหน่วยละสี่บาทค่าไฟของใหม่
สี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์ เริ่มงวด
เดือนกันยายนถึงธันวาคม กันยายนถึงธันวาคม
จะราคานี้ไปก่อน ประเด็นนี้เนี่ย
คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานที่เราเรียกรู้จักตัวย่อว่ากกพเนี่ย
เขาอธิบายชี้แจงว่าอัตราที่ขึ้นค่า เอฟ ที คราวนี้
เป็นอัตราต่ำสุด จากสามแนวทางที่เปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนไปก่อนหน้านี้
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับเพราะว่า
เมื่อต้นทุนการผลิตไฟฟ้ามันขึ้น น้ำมันมันขึ้นก๊าซมันขึ้น
การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งเป็นฝ่ายผลิตไฟขายเนี่ย
ก็แบกรับไม่ไหว คณะกรรมการกิจการกำกับพลังงานที่เป็นตัวกลางระหว่างคนใช้ไฟกับคน
ฝ่ายไข่ขายไฟ เขาก็เลี่ยงไม่ได้
ก็ต้องอนุมัติให้ตามนั้น คืออันนี้ก็เคยอธิบายว่า
เรื่องของราคาค่าไฟฟ้าเนี่ย มันไม่ใช่ว่าคนที่ผลิตไฟ
ขายไฟเขาจะขึ้นราคาเอาเองได้ตามใจชอบนะครับ
มันต้องมีหน่วยงานกลางคือกพนี่แหละ
แล้วฝ่ายที่ผลิตไฟฟ้าขายคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เขาต้องโชว์ตัวเลขต้นทุนที่เพิ่มขึ้น
ให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นยังไง
เขาได้รับผลกระทบยังไงถึงจะได้รับการอนุมัติให้ขึ้น
ที่เรียกกันว่าค่าต้นทุนค่าไฟฟ้าผันแปรก็เรื่องนี้แหละ
ทีนี้นอกจากค่าไฟแล้วเนี่ยที่เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่ราคาน้ำมัน
ตระกูลเบนซิน ซึ่งก็ขึ้นมาตั้งแต่ตีห้าเมื่อเช้าแล้ว
มาขึ้นเอาวันที่คนต้องใช้รถใช้ถนน เดินทางออกต่างจังหวัดมากที่สุดในช่วงนี้ด้วย
คือปรับขึ้นลิตรละแปดสิบตังค์ อันนี้ถ้าดูเหตุผล
เหตุผลที่ปรับขึ้นเนื่องจากราคาน้ำมันดิบดูไบ ซึ่งเป็นตลาดที่ไทยใช้อ้างอิงเนี่ย
มันปรับขึ้นอีก สามจุดเจ็ดแปด เหรียญ สหรัฐต่อบาเรล
ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่จุดแปดศูนย์ ต่อบาเรล
นอกจากนั้นน้ำมันสำเร็จรูปที่สิงคโปร์ชนิดเบนซิน ก็ปรับขึ้นด้วยเหมือนกัน
เอาเป็นว่าราคาน้ำมันเนี่ย
อย่างเราเราก็ตกอยู่ในสภาพจำยอมเป็นลูกไก่ในกำมือ
ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนก็ต้องได้รับผลกระทบกันหมด
ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารผลกระทบให้มีคุณภาพยังไง
เออพูดถึงเรื่องนี้อยากให้ดูเหตุที่ มันเกิดขึ้น
แล้วต้องพูดภาษาชาวบ้าน กันตรงๆเลยว่าเป็นเรื่องห่วยแตกมากครับ
ที่เป็นข่าวขึ้นมาที่ผมจะเอามาให้ดูต่อไปเนี่ย
ท่านผู้ชมลองดูหัวข่าวนี้ โวยเฟอรี่สมุยลดเที่ยววิ่ง
ทำให้คิวยาวต้องรอนานถึงสิบหกชั่วโมง
แล้วต้องเช่า ห้องนอนรอด้วย นี่ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
รายละเอียด มีรายงานว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ช่วงวันหยุดยาวสี่วัน ระหว่างวันที่ยี่สิบ
ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม ทำให้ผู้ประกอบด้านการด้านท่องเที่ยว
ก่อพงันก่อเต่า ต่างเตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยว
ขณะที่เรือเฟอรี่ ที่โดยสารข้ามฟากจากท่าเทียบเรือดอนศักดิ์
ไปยังเกาะสมุย พบว่าหลังผู้ให้บริการรถเที่ยว
คือเขาลดเที่ยวเรือข้ามฝากที่เขาลดเที่ยวก็เนื่องจากว่า
ราคาน้ำมันมันแพง แต่เขาไม่ได้รับการอนุมัติให้ปรับค่าโดยสาร
มันก็ส่งผลกระทบกับผู้เดินทางเข้าออกเกาะสมุย
ที่ต้องรอคิวนานเพราะเขารถเที่ยววิ่ง
อันนี้เนี่ย มีผู้ใช้บริการเรือเฟอรี่ ข้ามฟากรายหนึ่ง
โพสต์ข้อความว่า เขามาลงเรือ จะไปสมุยที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง
เขาต้องรอตั้งแต่๑๔นาฬิกาบ่าย๒โมงวันที่๒๖
กรกฎานี่แหละ รอไปจนถึงหกโมงครึ่งวันที่ยี่สิบ
ยังไม่ได้ลงเรือสิบหกชั่วโมงนะครับ
สุดท้ายก็ต้องเช่าห้องนอนที่ท่าเรือ
พอสอบถามพนักงานทราบว่าผู้บริหาร ท่าเรือต้องการลดต้นทุน
เพราะว่าน้ำมันแพง ลดต้นทุนโดยลดเที่ยววิ่ง
คนที่โพสต์เนี่ยเขาเขียนข้อความนี้
จบแล้วท่องเที่ยวสมุย ข้าวหน้าไฮซีซั่นพอดี
การท่องเที่ยวกำลังจะฟื้นกลับมาเจอเรื่องแบบนี้
เอาประชาชนเป็นตัวประกันต่อรองค่าโดยสาร

มันทำไมถึงปล่อยให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
มันสะท้อนถึงการบริหารแบกแยบส่วนของราชการ
ที่ไม่ไม่ลงมาดู

คือฝ่ายที่ควบคุมราคา
ก็ยืนกรานไม่ให้เขาขึ้นราคาค่าบริการ
ฝ่ายที่ควบคุมการวิ่งบริการ
ก็ไม่หาทางแก้ปัญหา

ต่างหน้าที่ต่างคนต่างสังกัด
มันก็เกิดเรื่องแบบนี้
ที่เขาโพสต์ว่าจบแล้วการท่องเที่ยวสมุย
ใครอ่านข่าวนี้ฟังข่าวนี้แล้ว
จะขับรถไปเที่ยวก่อสมุย

ถ้าไม่บริการแบบแยกส่วน

มันจะไม่มีทางเกิดเรื่องแบบนี้ครับ
คือถ้าจะต้องคิดแก้ปัญหาร่วมกัน

คือดูเรื่องราคาบริการ
ถ้าผู้ให้บริการเรือเฟอรี่

ก็ต้องพิจารณาปรับให้เขา
ประชาชนที่ไปใช้บริการเนี่ย

คือถ้าเขารู้ว่าน้ำมันมันขึ้นราคา
กิจการเรือเฟอรี่ต้องใช้ต้นทุนมากขึ้น

ประชาชนคนนักท่องเที่ยวเขารับได้ครับ

มันดีกว่าที่จะทำให้

ข้ามวันข้ามคืนกันอย่างนี้
แล้วสุดท้ายขึ้นมาต้องไปเพิ่มเงิน
จ่ายค่าห้องพักไปนอนคอย

ลองนึกดูสิครับว่าคนที่ไปติดอยู่หลายชั่วโมงเนี่ย
ถ้ามีลูกเล็กเด็กแดงด้วยจะทำยังไง

ทุลักทุเล ปวดท้องฉี่ปวดท้องอือขึ้นมาจะทำยังไง
อันนี้น่ะมันจะเป็นประสบการณ์หลอนที่เข็ดกันไปชั่วชีวิต
ผมคิดว่าพอเรื่องนี้เกิดขึ้นและเป็นข่าว
ฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะต้องรีบเข้าไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
คืออย่างน้อยเนี่ยต้องเพิ่มเที่ยววิ่งให้มากขึ้นก่อน

ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหน่อย
ส่วนการแก้ปัญหาระยะยาวเนี่ยอันนี้มันมีข่าวดีมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า
ที่ประชุมคอรมอนัดที่ผ่านมาเนี่ย เขาได้อนุมัติวงเงินขึ้นมาก้อนหนึ่ง
เพื่อสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสมุยกับแผ่นดินใหญ่ของจังหวัดสุราช อ่า
อันนี้อนุมัติแล้ว แล้วพอโครงการนี้เสร็จสบายเลยครับ
ระหว่างสมุยกับโคราชนี่ปลอเลย คือช่วงนี้คนทำธุรกิจท่องเที่ยวบนเกาะสมุยเนี่ย
การท่องเที่ยวเริ่มจะฟื้นตัวแต่เขาต้องมาเจอพวกหลักสภาพแบบนี้
คนไปสมุยทุกวันนี้ ถ้านั่งเครื่องบินก็เจอแบบ ผูกขาด เจ้าเดียว
ค่าตัวเนี่ยแพงแพงมากกว่าไปต่างประเทศใกล้บ้านซะอีก
พอจะขับรถไปก็เจอปัญหาอย่างที่ว่า
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาสะท้อนให้ฟังวันหยุด
หวังว่าคงจะมีการแก้ไขนะครับ
เพราะวันนี้เริ่มต้นวันหยุดยาวด้วยถ้าเจอสภาพอย่างนี้เสียดายครับ
โอกาสทองของสมุยของก่อแถวนั้นครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ
สะท้อนเรื่องการท่องเที่ยวด้วยนะครับเรามาดูเรื่อง